ต้นตอแห่งการฟ้อนรำหรือท่ารำต่างๆของไทยน่าจะย้อนหลังขึ้นไปถึงการฟ้อนรำที่เก่าแก่มากที่เรียกว่าโมงครุ่ม
การแสดงโมงครุ่มไม่ใช่เสียงเพลงเลยมีแต่ค้องหนึ่งใบและกลองอีกสองใบคอยให้จังหวะ
ทำให้เรียกชื่อการฟ้อนรำแบบนี้ตามเสียงโมงซึ่งเป็นเสียงค้อง
และครุ่มซึ่งเป็นเสียงกลอง
ท่ารำต่างเรียนแบบธรรมชาติเช่นบัวตูมบัวบาน และลมพัดเป็นต้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน